พ่อลูกคู่นี้เข้าป่าจะไปตัดไม้ตะพรุน

อาการสาหัสนะครับต้องเข้าไปช่วยกัน
ชาวบ้านบอกว่าหนึ่งตรงนี้นะเคยมีคนผูกคอตาย
มันเป็นป่าช้าเก่าด้วยครับคุณผู้ชมครับ
๓เลี้ยงเป็นตัวเจ้ารอบและอาการรอบ
พ่อ

พ่อ พ่อตื่นพ่อ พ่อ เนี่ยหัวแตกพ่อตื่น
รัดรัดรัดรัดเข็มขัดเลยครับรัดเข็มขัดช่วยช่วยรัด รัด ลุงลุง รัด รัดเดี๋ยว ปั๊มไปด้วย

โอ้โหบีบหัวใจจริงคุณผู้ชม

คนหนึ่งก็ยกต้นไม้คนหนึ่งก็เลื่อยต้นไม้
อีกคนนึงก็จะดึงลากออกมาทุลักทุเลน

เนี่ยฮะพอเอาออกมาได้ต้องมาปั๊มหัวใจอยู่
สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดครับ
ช่วยกันกับเจ้าหน้าที่เทศบาลชำรากแล้วก็เทศบาลตะกาง
เข้าไปช่วยเหลือนายอำนวยหลายโชคอายุแปดสิบแล้วนะ
ท่านถูกต้นไม้โค้นลงมาทับร่างได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
อยู่ในป่าหมู่ห้าตะบนชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีเดินเท้าเข้าไปนะ
แล้วอย่างที่ได้ยินเสียงไปอะเลื่อยยนอืดอืดอืดอืดนะครับ

แต่ตอนแรกไม่มีชีพจรแล้วนะ
บริเวณศีรษะมีบาดแผลขนาดใหญ่
กระทั่งปั๊มหัวใจฮะปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลตราด
ขณะที่ลูกชายของผู้บาดเจ็บนะครับคุณผู้ชม
นายมานพหลายโชคอายุสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ปี

ไหว้ขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขา
ขออย่าเอาชีวิตพ่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าจุดเกิดเหตุเหรอ
มีคนเคยผูกคอตายนะแล้วบริเวณนี้เป็นป่าช้าเก่า
นายมานพที่เป็นลูกชายเล่าบอกว่าพ่อเนี่ยชวนมาตัดไม้ตะพรุนฮะ
คือไม้นี่เขาใช้ทำเขียงคุณผู้ชมนะครับ
แต่ไม่รู้หรอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของใคร

เถาวันที่มันพันมันเกี่ยวต้นไม้แต่ละต้นอยู่

แล้วก็ต้นไม้ก็มาล้มทับพ่อจนแน่นิ่งไป
ล่าสุดนะฮะคนเป็นพ่ออาการยังสาหัสอยู่นะครับ

ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยกลับมานะฮะ